เพราะว่าฝนตกปัญหาที่ตามมาก็คือน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งที่นะคุณผู้ชมน้ำทะลักมาท่วมเหมือนกัน
แต่ท่วมถนนตัดขาดจนรถเนี่ยสัญจรผ่านไปมาไม่ได้เลย
ที่ระหว่างเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดคุณผู้ชม

สภาพถนนที่ถูกน้ำป่าทะลักท่วมเป็นบริเวณกว้าง
หลังจากเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
บริเวณเส้นทางกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ถนนเชียงใหม่เชียงราย
บ้านแม่หวานตำบลป่าเมี่ยง
ทำให้รถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ

แล้วก็พบว่าจุดทางที่ทำทางเบี่ยงเนี่ยถนนไม่ขาดค่ะ
แต่รถเนี่ยค่ะวิ่งผ่านไม่ได้นะคะ
ทางตำรวจก็ต้องตั้งจุดประชาสัมพันธ์บริเวณแยกแม่วงนะคะ
เพื่อที่จะชี้แจงให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนี้

คือรถก็ยังไม่สามารถผ่านสัญจรได้อะคุณ
ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสำรวจสภาพถนนก่อน
ว่าจะสามารถให้รถผ่านถนนได้หรือไม่
เพราะว่ามันยังเป็นพื้นที่ที่อันตรายอยู่ค่ะ
ก็เลยทำให้การจราจรบริเวณตรงนั้นติดขัดนะ
ยาวไปทั้งสองฝั่งสองด้านเลย
ทั้งขามาเชียงใหม่แล้วก็ขาไปเชียงรายด้วย
และน้ำยังคงท่วมขังตามบ้านเรือนประชาชน
ที่อยู่ใกล้แถวถนนตรงนั้นอีกด้วย
จนล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
รถเนี่ยสามารถผ่านได้นะคะ
และก็เปิดการจราจรบนผิวถนนเส้นนี้เรียบร้อยแล้ว
แต่เขาบอกว่าให้ใช้ความระมัดระวัง
เนื่องจากว่ามันยังมีน้ำเนี่ยเอ่อขึ้นมาจากลำห้วยอยู่
แล้วสำหรับใครที่ต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาเส้นทางตรงนี้
คุณจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
เตือนภัยกันนะคะช่วงนี้ฝนตกทั้งภาคใต้